ครับท่ามกลางที่เราจับตามองเรื่องของการจะผ่อนคลาย
หรือว่าจะผ่อนปลนมาตรการต่างเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
วันนี้นายกรัฐมนตรีนะมีการไปมอบกรมฐาน
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วครับ
แล้วก็มีการเรียกประชุมโดยเฉพาะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คือคุณอนุทินชาญวิรากูล และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
น่าจะรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ

การทำให้บ้านเมืองของเราปลอดภัย
บอกว่าแม้ว่าแนวโน้มผู้ติดเชื้อโควิดจะลดลง

ความเป็นความตายสุขภาพประชาชนเป็นหลัก
รองลงมาก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
นายกพูดถึงเรื่องของมาตรการต่าง
เราก็เลยไปดูมาตรการของบางจังหวัดกันบ้าง

เพราะว่าเขาใช้คำว่าเปิดบ้านปิดเมือง
ใช่ครับแล้วก็ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ

ที่จะเอาไปติดไว้บนบัตรประจำตัวประชาชน

แล้วก็เอาไปติดที่บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ว่าก่อน

นายทัชกรหัตถาธยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
ติดไว้ที่บัตรประชาชนของชาวบุรีรำทุกคนเลยนะครับ
คือเมื่อวานนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
ได้ร่วมกันแถลงมาตรการเปิดบ้านปิดเมือง
อะไรคือมาตรการนี้อะไรคือเปิดบ้านอะไรคือปิดเมือง
เอาเปิดบ้านก่อนไหมคุณนะ เปิดบ้านคือตอนนี้จะมีมาตรการในการผ่อนคลายผ่อนปรน
ให้ตลาดนัดร้านค้าถนนคนเดินเฉพาะนะ
เฉพาะอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จ
และผลิตผลทางการเกษตร
สามารถที่จะเปิดร้านจัดจำหน่ายได้
รวมถึงให้ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล
หรือว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เปิดให้บริการได้
อกจากนี้ยังอนุญาตให้ผู้ประกอบกิจการรถเร่
ซึ่งจำหน่ายอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จ
กลับมาเปิดบริการได้อีกครั้ง

จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
และมีมาตรการต่างที่ร้านค้าท่านอย่างเข้มงวด
เดี๋ยวทางจังหวัดเขาจะออกมามาตรการเป็นข้อแหละ
ว่ามาตรการในการเปิดบ้านเปิดร้านจะเป็นยังไง
ส่วนที่บอกเปิดบ้านคือประชาชนอาจจะออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่ก็ไม่ได้ปกติมาแต่ก่อนนะ
คุณต้องยังคงดำรงชีวิต

สวมหน้ากากเว้นระยะอะไรแบบนี้

คุณต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทาง

ที่มีเครื่องหมายแสดงการปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า
หรือเขาเรียกว่าสติ๊กเกอร์ปลอดโควิด
เรื่องนี้คนบุรีรำต้องรู้ต้องเข้าใจ
ต้องปฏิบัติตามแนวทางบุรีรำเฮลตี้โมเดลอย่างเคร่งครัด
เพราะสติ๊กเกอร์ที่ท่านได้เป็นสติ๊กเกอร์บุรีรำเฮลตี้
ติดลงไปเลยที่บัตรประจำตัวประชาชน
การที่ติดสติ๊กเกอร์บนบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละ
เรียกว่าเป็นมาตรการปิดเมือง

ถ้าคนบุรีรำที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัด
ไม่ได้ออกไปพื้นที่อื่นไม่ได้ออกไปเสี่ยง
คุณไม่มีโรคคุณปลอดโรคโควิดสิบเก้า
คุณจะได้รับการตรวจสุขภาพติดสติ๊กเกอร์นี้ไว้เลย
ยืนยันว่าคุณเป็นคนที่ปลอดโรคในพื้นที่บุรีรำ
ใช้คำว่าในพื้นที่บุรีรำแปลว่าอะไร
คือเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ได้ไปจับจ่ายซื้อของได้

แล้วเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะต้องออกไปนอกพื้นที่บุรีรำล่ะ
ถ้าคุณต้องออกนอกพื้นที่บุรีรำแล้วคุณกลับเข้ามา
ตอนคุณออกนอกพื้นที่คุณจะถูกลอกสติ๊กเกอร์ออกก่อน

ใครที่ถือพาสปอร์ตก็จะถูกลอกออกจากพาสปอร์ตนั้นก่
ใช่นะครับแล้วถ้าคุณย้อนกลับมาในพื้นที่บุรีรำ
ต้องกักตัว สิบสี่ วันก่อน
คุณได้รับการตรวจสุขภาพหลังจากกักตัว สิบสี่ วัน
ทางจังหวัดจะติดสติ๊กเกอร์ให้คุณใหม่
เท่ากับคุณเป็นคนปลอดเชื้อและกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้ว
นี่คือมาตรการปิดบ้านนะครับ
ปิดบ้านของเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์เนี่ยยืนยันว่าคุณอยู่ในบ้านของเราอย่างปลอดภัย เออขออภัยปิดปิดเมืองนะฮะ ส่วนเปิดบ้านก็เปิดร้าน อาหาร เปิดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ อันนี้คือปิดเมืองพอเปิด บ้านใช่ เปิดให้ อา นี่เห็นเขาจะเริ่มใช้เนี่ยวันที่หนึ่ง พฤษภาคมค่ะ หนึ่ง พฤษภาคมครับ เพจลุงเนวินระบุว่าคนที่อยู่บุรีรัมย์ทุกคนออกนอกบ้านต้องพกบัตรประชาชนด้วยนะ
ท่านต้องใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านและเทศบาล เจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่จะนำสติ๊กเกอร์ไปติดให้กับท่านเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง

เพราะบุรีรำเขาไม่พบผู้ติดเชื้อในระยะ ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาแล้วนะคุณ
ก่อนหน้านั้นมีผู้ติดเชื้อสะสมสิบสามราย
คือเป็นชาวต่างชาติสองเป็นคนไทยสิบเอ็ดราย
แล้วก็สิบรายหายป่วยกลับบ้านได้แล้ว
ยังเหลือสองรายนะครับที่อยู่โรงพยาบาล
แต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและเตรียมกลับบ้าน

ที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ทางจังหวัดเขาเลยบอกว่าเราจะเปิดมาตรการตรงนี้แล้ว

ว่าท่านจะปฏิบัติตามที่เรามีมาตรการใหม่ออกมาหรือเปล่า
เปิดบ้านปิดเมืองเนี่ยนะครับ

ที่โคราชผู้ว่าราชการจังหวัดโคราชนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่จังหวัด
ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่
ติดต่อกันเป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับ
และทางสบคได้ประกาศให้สามารถผ่อนปลนมาตรการความเข้มงวดบางข้อได้
ก็ตามมติที่ทางจังหวัดจะมีการออกมติออกคำสั่งออกมา
ตอนนี้ทางจังหวัดเองได้มีมติผ่อนปลนมาตรการ
ลดด่านตรวจเคอร์ฟิลล์ลงจาก ห้าสิบสาม ด่าน
เหลือ ยี่สิบห้า ด่านก็ครึ่งต่อครึ่งแล้วครับ
เพื่อให้ประชาชนที่มีใบอนุญาตเดินทางในช่วงกลางคืน
ได้รับความสะดวกมากขึ้นโดยเริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
ส่วนด่านคัดกรองก็จะลดลงจาก ห้า ด่านเหลือ สอง ด่าน
คือด่านในพื้นที่อำเภอปากช่องและอำเภอวังน้ำเขียว
ขณะที่ด่านในชุมชนที่มีอยู่ในพื้นที่ตำบลต่าง
ก็จะลดลงเหมือนกันเพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เน้นในเรื่องของการตั้งด่านดูแล
ในกรณีที่ต้องมีการกักตัวผู้เดินทางมาจากพื้นที่อื่น
ขณะที่มาตรการผ่อนปลนอื่นอาทิการเปิดตลาดสด
การปิดร้านเสริมสวยร้านตัดผม
และการเปิดให้บริการระบบขนส่งมวลชน
สถานีขนส่งจังหวัดนครราชศรีมานั้น
ก็ต้องรอคำสั่งจากสบคจากส่วนกลางดูก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการของแต่ละจังหวัดนะคะ คุณผู้ชมใช่ครับ

จะมีกฎมีมาตรการออกมาอย่างไรบ้าง
แต่ที่เล่าไปทั้งสองจังหวัดนครราชศรีมาทั้งบุรีรำเนี่ย

สีเหลืองคือ สามสิบห้า จังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อ

เขาก็ต้องรอดูเวลาอีกนะถ้าไม่มีผู้ติดเชื้ออีก
เดี๋ยวเขาก็ ขยับ ลงมาที่ กลุ่มสีเขียวนะฮะ ลดลงมาเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ